เป็นแบบว่าจริงแล้วมันสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติคุณลองกิน

อันนี้ไงมีหลายขนาด

มันเคลือบคือมันเข้มข้นนะเธอต้องระวัง
มันเป็นเครื่องลำไยสกัดเข้มข้นคุณ
เป็นนวัตกรรมที่เข้มข้นที่แบบว่า

ณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์ไงณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์
โอ้โหดูดินี่นี่โอ้โหนี่คุณกิน
โอ้โหนี่คุณดูดขนาดนั้นเลยเหรอ

สำหรับคนที่มีปัญหาตอนนี้เป็นปัญหาหลักคือคนนอนไม่ค่อยหลับ
ปัญหาทางด้านสมองคุณหรือไง เออ แล้วแล้ว อ๋อ อ๋ออ๋อ สมองเธอพัฒนาด้วยนะ สมองเธอเลิก อำมหิต จริงๆกึ้งเขาบอกว่า ให้เธอกินเพื่อลอกสมองเธอเลิกอำมหิต เข้าใจไหม เออ ไม่ใช่ อ๋อเออเลย สม องอเม ไม่แล้วมันไม่ไม่ไม่นั่นเหรอไม่ร้อนในเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อโอเ ค ไม่ร้อนใน เขาสกัดมาแล้วว่าสำหรับ

โจทย์คนเมืองเลยหนึ่งคนที่นอนนอนนอนแล้วเนี่ยอยู่ดีชอบสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนอย่างเงี้ย มันก็ จะช่วยอืม ถามคำทำไม มันมันมี สาร
เดียวเลยถ้าไม่ใช่ของเพื่อนเนี่ยจะพูด
ก็ของเพื่อนหมดทุกเบรกไหมวะ เบรกสามก็ของเพื่อน โอเคมาเรื่องนี้ก่อนนะครับ

สำหรับคดีของทางน้องปลายกับน้องฟอสนะครับ

ในการสังหารล่าสุดนะฮะ

ลูกน้องคนสนิทของเสียอ้วนเรียบร้อยนะครับ

หมายเลขทะเบียนนะครับบ่อใบไม้ททหารสามหก
ตกอยู่ข้างทางนะครับบริเวณช่วง
กิโลเมตรที่ห้าคลองบางใน

เมื่อวานนี้นะครับซึ่งเป็นของ
นายปัญญาหรือว่าเสียอ้วนยิ่งดัง

แล้วก็นายอนัญชัยจริตลำนะครับ

พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์

อำเภอสัตหีบนะครับ ซึ่ง

มีข่าวแล้วก็มีรายงานนะครับว่า
จับตัวผู้ร่วมขบวนการ

หรือว่านายกิติศักดิ์สุรางแสงมีบุญนะครับ

จับได้เนี่ยนะฮะในบอลปฏิเสธนะครับว่า
ไม่ได้เป็นคนยิงสองหนุ่มสาว

บ้านโคกยางในเขตตำบลเขาชะกัน

แล้วก็กบดานอยู่เจ็ดชั่วโมงนะคุณผู้ชมครับ

ชุดสืบจังหวัดสะแก้ว

และตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้วเนี่ย

เมื่อช่วงประมาณสักห้าทุ่มของคืนที่ผ่านมา

ที่สพเขาชะกันจนถึงเวลาตีสามนะครับ

บอกว่าเป็นประเด็นการสั่งยิงส่วนหนึ่ง

กู้ไปซื้อบ้านแล้วก็ไม่ยอมผ่อนให้
ว่างั้น นี่ อ๋อเหรอ

แล้วก็ ฆ่าโหด ดังกล่าวนะครับ นี่ ไง
บอลนะครับเป็นลูกน้องคนสนิทแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมฆ่าของเสียอ้วน
ซึ่งเป็นผู้ถูกหมายจับอีกคนนึงรวมถึงเป็นผู้ขับรถ
พาให้เสียอ้วนขับหลบหนี

โดยได้พาเสียอ้วนนะฮะหลบหนีไปจริง
แล้วก็มานอนพักอยู่ที่บ้านของตนเป็นเวลาหนึ่งคืน
ตอนนี้เสียอ้วนได้ออกจากบ้านตัวเองไปแล้ว
ส่วนปืนที่ก่อเหตุเนี่ยเสียอ้วนนะฮะ
ให้ตนเองเนี่ยเอาไปทิ้งที่พงหญ้าข้างทาง

สรุปแล้วเขาให้การว่าเขามายิงฆ่าทิ้งเพราะว่าทวงหนี้
เขาว่าอย่างนั้นในบอลเนี่ยมาบอกอย่างนั้นในบอลมา
แสดงว่าถ้าสมมุติจะเชื่อในบอลนะ
ก็คือผู้หญิงไปเอาเงินของเสียอ้วนมาจริง
ก็ลักษณะนั้นแต่ทีนี้มันก็ยังฟังอะไรไม่ได้มันก็ต้อง

ถูกต้องนะครับแต่ที่แน่นะฮะก็ได้มีการตรวจสอบนะครับ
ก็ตอนนี้เหมือนกับจะไปเจอ
เป็นสัญญาณโทรศัพท์ของเสียอ้วนนะครับ
ที่จังหวัดอุดรมีชัยที่ประเทศกัมพูชา

รวมถึงน่าจะเป็นไปได้ที่ทางเสียอ้วนเองเนี่ยนะครับ
หนีออกจากทางเส้นทางธรรมชาติ

เป็นคนที่เกิดในชัย

อ่าแล้วก็รู้จักช่องทางเป็นอย่างดี
รวมถึงพูดภาษาเขมรสามารถสื่อสารกับชาวกัมพูชา ได้ อ๋อเห รอ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ
แต่ที่แน่เจ้าหน้าที่บอกเลยนะครับว่า
ถ้าเจอแล้วจับสู้จับตายนะ

แล้วถ้าเกิดว่าใครพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสได้เลยนะครับ
อย่างนี้ธุรกิจของเสียอ้วนจะโดนปิดไหม?

โดนสอบแล้วว่ามีใบอนุญาตไหมเปิดเกินไหม

มีเส้นทางการเงินอะไรยังไงบ้างนะครับ

ก็ได้มีการชาปนกิจศพของน้องสปาย

หรือเมนวัดป่านาตาน

กับที่ทำพิธีชาปนกิจศพของน้องฟอส

คือแม่ของน้องปายเนี่ยเล่านะครับ

ไปที่กรสินเนี่ยนะฮะ
จะได้ยินเสียงสะอื้นร้องไห้อยู่เป็นระยะระยะ นี่

แล้วก็คล้ายกับมีคนมาสวมกอด

หลังการตั้งศพบำเพ็ญกุศลช่วงกลาง
ดึกนะครับยังได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นไม่หยุด
จะทำอะไรก็จะได้ยินเสียงตลอดจนกระทั่งประมาณตีสาม
ตัวเองก็เลยตัดสินใจนะครับไปเคาะลงศพลูก
บอกว่าให้ลูกเนี่ยเข้มแข็งนะอย่าร้องไห้
แม่ไม่ได้สอนให้อ่อนแอเสียงนั้นจึงเงียบไป
อันนี้แม่ว่างั้นนะครับ ส่วนทางด้านน้องชายแล้วก็ลูกหลานอ๋อเหรอ
หลายคนพูดตรงกันบอกว่าอยู่ดีเนี่ยนะฮะ
ลักษณะเหมือนมีคนไปเดินวนเวียนอยู่รอบบ้าน
พอเห็นเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าเป็นน้องปลายเนี่ยแหละฮะ
ไปเดินอยู่แล้วก็ใบหน้าเนี่ยชุ่มไปด้วยเลือด
ญาติพี่น้องจึงเชื่อเหลือเกินว่าวิญญาณของน้องปลายเนี่ย
ยังอาฆาตไม่ยอมไปไหน จนกว่าจะจับคนร้ายได้ก็อยู่ที่

เพราะว่าทั้งสองอันอย่างของเพื่อนที่ตายด้วยก็ไปหาที่บ้าน
เคาะประตูขอเข้าบ้านเขาบอกของน้องสปายเนี่ย
ที่ดูจากข่าวที่เขาสัมภาษณ์ทางบ้านมา
เขาบอกว่าโอ้โหวิญญาณแบบว่ามาเดินรอบบ้านแล้วเหมือนแบบว่า

หน้าเลยเนาะอ้าวเหรอ

เขาโดนฆ่าแบบทารุณกรรมมากแล้วก็
ไม่ก็โดนยิงก็รู้ไม่รู้
เอาเรื่องนี้ดีกว่าคุณจะต้องไปดูภาพวงจรต้องเหมาะสำหรับคุณนายม้าเลย
คือวันนี้โลกออนไลน์เนี่ยนะฮะแชร์ภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพหญิงคนหนึ่งฮะผู้หญิงคนนี้
กำลังเข้าไปขโมยเงินบริจาคภายในวัดแห่งหนึ่งจังหวัดนครปฐมคุณ
ก่อนก่อเหตุนะฮะทำร้ายร่างกายพระลูกวัดจนได้รับบาดเจ็บ
ลองไปดูคลิปนี้ มากับ ลูก นะฮะ ดูนะฮะดูดู มี เด็กด้วยนะมีเด็กด้วย
นะจากการสอบถามไปเนี่ยนะครับพระกิตติศักดิ์กิจธนาสิทธิกูลเนี่ย
พระลูกวัดกลางบางแก้ว ดู คุณพระดำ กระโดดถีบนะ นี่นะ
ตีตีตีต่อตีต่อค่ะตีต่อค่ะ ตีค่ะตี นี่นะ
ไม่พระไม่เลยพระไม่ทำอะไรเลย อ๋อพระนิ่งเหรอ
แน่นอนสิถูกแล้ว เนี่ยนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
พร้อมกับเล่าว่าเมื่อบ่ายวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
คนงานได้มาแจ้งว่ามีคนมาขโมยเงินในโบสถ์
ในพระอุโบสถเนี่ยนะครับจึงรีบเดินไปดูพบเด็กผู้หญิงอายุ สามถึงสี่ ขวบ
ตะโกนบอกคนข้างในว่าพระมาพระมา
คือเด็กน้อยตะโกนไปพระมาพระมา

อัตมาก็เห็นว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนเดิม
ที่เคยก่อเหตุลักษณะครั้งนี้คือมาขโมยของวัดเนี่ยหลายครั้งแล้วนะ
แล้วก็เคยไปตกลงกันที่สพนครชัยศรีแล้ว
จึงได้ว่ากล่าวไปว่าแต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับต่อว่าอัตมาด้วยคำหยาบคาย
เท่านั้นไม่พอบล็อกเลยค่ะเข้ามาทำร้ายร่างกายโดยกระโดดถีบ
แล้วก็ตบหน้าพระค่ะ ตบหน้าเนี่ยหลายครั้ง แน่จริง
จนอัตมาเนี่ยนึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็ได้แต่ผลักเขา
ผลักให้ล้ม แล้วก็พยายามจะเรียกคน แล้วก็วิ่งหนี
เพราะก็บาปอยู่แล้วเพราะว่าไปโดนผู้หญิงถูกต้องไหม
ก็ได้แต่ผลักให้ล้มเพื่อที่จะไม่ไปทำร้ายเขาต่อ
แล้วก็พยายามเรียกคนให้มาช่วยจนเขาเนี่ยก็อุ้มลูกเนี่ยหลบหนีไป
อัตมาจึงปรึกษาเจ้าอาวาสแล้วก็วัยกรของวัดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะนำคลิปจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
ขณะเดียวกันผู้กำกับสพนครชัยศรีเนี่ยเปิดเผยว่า
หลังจากรับแจ้งความเนี่ยจึงสั่งชุดสืบสวนไปควบคุมนางสาวอรวรรณปานเจริญ

มีลูกผู้ต้องหาก่อเหตุทำร้ายร่างกายพระสงฆ์เนี่ย
พระลูกวัดกลางบางแก้วหนึ่งคดีรักทรัพย์แล้ว
แล้วก็มามอบสอบสวนมาสอบสวนนะที่สพนครชัยศรีโดยได้จับกลุ่มได้ที่บ้านพัก

ม่วงเลยค่ะม่วงเลยค่ะซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเสพ
เป็นผู้เสพเสพยาเสพติดมาก่อน
คุณคิดว่ามีลูกกี่คนลูกมีสี่

สารภาพแล้วมีลูกสี่คนไม่มีงานทำนะ

ผัวทำงานอยู่คนเดียวมีสามีทำงานอยู่คนเดียว
จากการตรวจสอบเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยได้ก่อเหตุงัดเงิน

ในโรง ผีล่ะ ผีล่ะ เอาปากไงเอาที่ปาก งัดเงินในโรงศพรับบริจาคที่วิหารหลวงปู่บุญนะฮะสิบกรกฎาคม
ได้เงินสดไปประมาณพันหนึ่ง ถูก แค่นั้น ซื้อยาได้ไหม
กรกฎาคมพยายามก่อเหตุก่อเหตุอีกที่เดิมแต่ก็ไม่สำเร็จ
จนมาวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมาก่อเหตุที่พระอุโบสถเนี่ย

นอกจากนี้นางสาวอรวรรณเนี่ยติดยาเสพติดอย่างหนักพี่
แล้วก็ตะเวนเนี่ยก่อรักทรัพย์ไปหลายวัดแล้วโดยจะให้ลูกสาวคนเล็ก
คนนั้นคือลูกสาวคนเล็กจะเป็นต้นทาง
เบื้องต้นนางสาวอรวรรณก็ต้องอย่างที่ว่าแหละก็ต้องส่งพนักงานสอบสวน
โดยแจ้งข้อเก่าหาสี่ข้อนะฮะอย่างที่บอก
ทำร้ายผู้อื่นจน จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย
จิตใจของผู้อื่นเสพติดสารเสพติดประเภทที่หนึ่ง

สงสารลูกสาวนางเลย ลูกสาวคนเล็กเธอ
สามขวบกว่าก็เท่ามายูเลยอะ
กำลังนึกอยู่ทำไมยูมายืนตะโกนพ่อพ่อพระมาแล้ว
พระมาแล้วเราก็รีบออกไปใส่บาตรไง แต่อันนี้ไม่เหมือนกันอันนี้ดู ต้นทางไงเพราะ นางขโมย เงิน ก็อยู่กับพ่อ พ่อก็ดูไป ก็ตามตามตาม ยถากรรมเออแล้วแล้ว นี่แม่ถูก จับแล้วลูกทำไงเนี่ย สี่คนแต่พ่อเขาเป็นคนพ่อ เป็นคนเลี้ยงอยู่แล้ว เพราะปกติตัวเองเขาบอกว่าเออแม่เป็น เหรอ
ไม่พูดอีกมันสูงนะนางสูงกว่าพระด้วย
เชื่อว่าพระน่ากำลังจะโทรศัพท์แจ้ง ไปแจ้งความแล้วแหละ

แต่ขอดูคลิปอีกทีได้ไหมดูซิว่านางไป
อย่าโทรนะอย่าโทรนะ

นี่นางคงตะโกนบอกแม่นางเห็นไหม

แล้วพระตอบพูดกล่าวก่อนด้วยนะ

เราทำอย่างนี้บ่อยๆได้ยังไง เนี่ยพระ

มันก็จะเป็นโซ่ลูกโซ่ไปอย่างนี้แหละจ้ะ
ก็อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ทำไงได้จ๊ะ

อีกเรื่องหนึ่งก็น่ากลัวพอสมควรเหมือนกัน

ขับรถนะไปดูคลิปสิ
เร็วถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

อะวิ่งไปเนี่ยบนสะพาน

หล่นลงไปไม่ได้เกิดที่เมืองไทยใช่ไหม

กระเด็นไปนะกระแทกพื้นนะ
อยู่ในกรุงบัวโนสไอเรส

อ๋ออาเจนติน่าเหรอคะ นะคะ

มันไม่ตายไปซะเลยล่ะวะ

ริงเออนรกจริงเออแปลกมากเลยทีเดียว

ไม่เธอลุ้นให้เขาตายดีจริงพี่มา

วิ่งเร็ว๑๗๐ขนาดนี้เนี่ยนะ

กำหนดการวิ่งความเร็วเนี่ยมากกว่าเราขนาดไหน ถูก

หักไม่ทันก็พวดเข้าไปเลย

ไกลขนาดนั้นหล่นสูงมาขนาดนั้นทำไมไม่ตาย

ต้องตายโหงตายห่าเลย

วันนี้เขาเชิญแล้วนะเป็นข่าวแล้ว

เอาง่ายนี่แหละหมาโดนทิ้ง

ที่โซเชียลมีเดียได้เผยแพร่ภาพหมาตัวหนึ่งหรือสุนัขตัวหนึ่งเนี่ย
ถูกเจ้าของทอดทิ้งแล้วก็ยังยืนรอคอยเจ้าของอยู่ริมถนนพี่
ในสภาพที่น่าสงสารกระทั่งคลิปดังกล่าว

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคอสชเนี่ย
ได้เห็นแล้วก็กล่าวถึงในที่ประชุมคอรมอลด้วยนะ

แล้วก็ปารบถึงสุนัขจรจัดที่ถูกทิ้งไว้ที่บริเวณเกาะกลางถนนว่า
ขนาดนี้มีคนที่รักสุนัขรับนำไปเลี้ยงต่อส่งเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งได้มอบหมายให้พลเอกโอ้โห
ใช้รัฐมนตรีมหาดไทยเลยนะครับ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยเนี่ย

ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางนะฮะ
ไปที่ร้านอิสวะแอร์
ริมถนนสุขุมวิทย์ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ย
พบกับนายธนกฤษโชคธนอุดมอายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
หรือที่รู้จักกันในนามแวดวงเซียนพระยุ้ยระยอง
ซึ่งกำลังกอดสุนัขพันธ์ไทยน้ำตาลสีขาวเนี่ย
โดยธนกิจกล่าวว่าตนเป็นคนที่ชอบ
รับเลี้ยงสุนัขที่ไม่มีเจ้าของอยู่แล้ว
เพราะว่าความสงสารหมาเนี่ยแหละ
โดยจะรับเลี้ยงแบบอิสระไม่ใส่กงขัง

ซึ่งก็จะซื้ออาหารเม็ดเนาะ
ถุงละห้าร้อยบาทสลับกับอาหารอื่น
โดยเห็นสุนัขตัวนี้จากคลิปเฟซบุ๊ก
ว่าสุนัขตัวนี้ถูกเจ้าของทอดทิ้ง

จึงบอกให้น้องที่สนิทสนิทกันเนี่ยไปตามหาจนกระทั่งได้เจอสุนัขตัวนี้
โดยลูกชายสองคนที่บ้านเห็นเข้ากันว่าเออเข้าด้วยก็ชอบอะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้ายี่นะครับเพราะว่ามียี่สิบนิ้ว
ขณะที่ลูกชายของเจ้าของร้านแอร์เก่าว่าได้เห็นคลิปตอนแรกก็รู้สึกสงสารมากเลย

เพราะว่าเจ้ายี่เนี่ยดูผอมโซอิดโรยแล้วก็ดีใจที่พ่อไปรับมาเลี้ยง
พอได้เจ้ายี่มาเนี่ยนะก็จะคอยหาอาหารมาให้มันกินอยากให้มันแข็งแรง
พอรับเจ้ายี่มาเพียงวันเดียวก็โพสต์ตอบกลับในสังคมโซเชียลว่า
พ่อได้รับสุนัขตัวนี้มาเลี้ยงแล้วโดยไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสนใจด้วย
คือก็ไม่รู้ว่าบิ๊กตู่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องหมาด้วยเหมือนกัน
ต่อไปก็คงจะเลี้ยสุนัขตัวนี้ไปเรื่อยเพราะว่าที่บ้านรักหมากันอยู่แล้ว

ถึงขนาดให้รมตมหาดไทยรัฐมนตรีมหาดไทยที่ดูตำรวจเกี่ยวกับตำรวจตำรวจ

อยากให้ไปดูซอยบ้านเพื่อนฉันจังเลยทำไมอะ
เพื่อนฉันเลี้ยงเป็นร้อยตัวเลย อืม อ๋อเหรอ
วันไม่ทำอะไรเลยไปให้อาหารหมาเช้าเย็น
ไม่ทำอะไรเลยเพื่อนนัดออกมาเจอกันคุยกันกินข้าว

ร้อยตัวนี้นะยิ่งหนักกว่าเดิมเลย
เพื่อนฉันนะรักษาเองจนหายแล้วขนขึ้นแบบหนัก

ลุงเขาก็จะเลี้ยงต่อไปคือถ้านายกก็ไม่ขอ

แต่อยู่ดีเมื่อวานที่ประชุมคอรมอลเนี่ย

แล้วนักข่าวคนได้ยินก็ยิ่งไปตีเป็นข่าวขึ้นมา

แต่ปรากฏรัฐมนตรีมหาดไทยไปปุ๊บก็รู้มาแล้วอ๋อ

ถ้าเกิดนายกไปขอคุณลุงเขาจะให้ไหม บางแก้วไงนายกก็เคยไปซื้อบางแก้ว
นี่จะขอไม่ขอหรือว่าหมาจรจัดหรืออะไรเนี่ย
ฉันว่าแก้ไขปัญหาเรื่องสุนัขกันดีไหมที่มันกลาดเกลื่อนอยู่ทุกวันนี้จะดีกว่า
จริงฉันไม่เคยเห็นเลยนะหมาจรจัดนะที่ประเทศอื่นนะแบบเดินกันเกลื่อนนะ
แล้วก็คลอดลูกกันโครมโครมเต็มบ้านเต็มเมืองอะมีประเทศไทยประเทศเดียวอะ
แล้วลนลงไปเท่าไหร่นะก็ไม่ได้นั่นเลยเรานะเมื่อสมัยก่อนนะก็เคยทำนะคอยขายเสื้อไปอะไรลนลง

มันทำไม่ได้หรอก มันก็เหนื่อยหนักมากเลยทำไม่ได้เลยเนี่ยช่วยแก้ตรงนี้หน่อยสิ
กฎหมายได้ออกมาสิว่าคนที่จะเลี้ยงหมาเนี่ยให้มันเลี้ยงจริงแล้วใครไม่เลี้ยงหรืออะไรอย่างนี้นะ
ก็ต้องโดนจับโดนอะไรอย่างนี้เลยไม่ใช่แบบว่าปล่อยกันเกลือนเละเทะ
ที่จริงมีคลิปเกี่ยวกับหมาเยอะช่วงนี้ เอาอสรพิษหน่อย อสรพิษนานา

นางร้องเพลง ร้องทำไม
ไม่พอดีมันนึกถึงเพลงนี้

เรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะมันก็ทำให้ตะลึงงันได้นะ
แค่งูกัดเนี่ยมันก็ว่าเฉยใช่ไหมแต่นี่ไม่ค่ะ
ก็เดินละลาละลาไปอย่างเงี้ยขณะที่เดินเดินโน่ไม่ได้เอางูไป นี่ นั่นไง
กัดแล้วเป็นอย่างนี้คาราคาซังอยู่อย่างนี้

นางก็เดินเดินไปเนี่ยนะคะ
ก็ว่าเธอก็กลัวว่ามันอาจจะ
แบบว่าคือกลางดึกเนี่ยเห็นงู

ไม่ใช่หมานะอันนี้งู

ตัวมันยาวอย่างนี้จะถูกรถเนี่ย

หวังว่าจะปล่อยมันไปสักที่ไหนที่หนึ่ง

นางก็แบบว่าไปคว้า

วยเนี่ยนะก็แบบจับคองูไว้
แล้วก็เดินมาที่โรงพยาบาล

เพราะนางเคยถูกพ่อสอนเอาไว้
คือที่บ้านนางเนี่ยเข้าป่ากันตลอดเวลา

แล้วก็สอนวิธีการจับงูนู่นนี่นั่น

แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่นางเห็นงูจนบ่อย

นางก็เลยแบบว่าเออสงสาร
นางสงสารงูเหมือนสงสารหมาอย่างนี้แหละ
นางก็แบบว่าเอางูเนี่ยพยายามที่จะจับมันเนี่ย

โทรศัพท์หล่นปั๊บก็จะไปคว้างู

ไป โรงพยาบาล ดีกว่าก็เดินไปที่ โรงพยาบาลใช่แล้ว ป่ะแล้วก็ส ไปถึง พอไปถึงได้ ทำไม่มีอะไร เกิดขึ้นเออ ก็เรื่อง แล้วก็เดินถือ ไปอย่างเงี้ยนะ ก็ถือไปเรื่อย

หมอบอกอย่างนี้ว่าลื้ออย่าทำแบบนี้นะ

รู้จำนะว่าสภาพงูเป็นแบบไหน

ในงูลักษณะนี้เอามาฉีดแก้

มันจะมีอาการหนักตายได้เร็วขึ้น
เพราะว่าเลือดไอ้พิษมันจะวิ่งพลาด

เพื่อที่จะกันไม่ให้งูพิษพิษของมันเข้าไปในหัวใจ
แล้วทีเวลาคุณมดดำคาบงูผมยังไม่เห็นคุณดำจะเป็นอะไรเลย

ฮะคุณพระดำ ไม่เก่งขนาดนี้เหรอ งูนะ อีแองจี้จะตบปากโอ้โห เสียง โอ้เก่งมาก งูเหลือม
งูเหลือมเหรอหรืองูเขียว พอแล้ว
เอ้าโอเคมาอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเนี่ยใครเคยเห็นไหม
เขาเอาคลิปคลิปหนึ่งมาแชร์ ที่เป็นหนอนในถั่วใช่ไหม
ใช่เป็นถั่วโกแก่นี่แหละนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยโกแก่เขาออกมาบอกแล้วนี่นี่

เขาบีบออกมานะคนไทยเนี่ยบีบออกมาแล้วก็เป็นหนอน

คือหลายคนก็คือในนี้เขาเขาบอกเขาเทออกมาจากกล่องของโกแก่ นะฮะ
แต่โกแก่ตอนนี้เขาออกโรงแจงแล้วบอกว่าคลิปนี้
ผู้บริโภคที่เจอเนี่ยเป็นหนอนแมลงวัน
เขาบอกว่าการผลิตเนี่ยของเขาเนี่ยอบร้อนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา

จะเป็นไปได้ยังไงที่หนอนพวกนี้มันจะมีชีวิตรอดอยู่ข้างในนี้นะฮะ

ทางแฟนเพจของโกแก่ไทยแลนด์ได้โพสต์เอกสารชี้แจงกรณีคลิปเจอหนอนในถั่ว
โดยทางบริษัทโรงงานแม่รวยจำกัด หรือว่าโกแก่เนี่ยได้มีการปรึกษากับนักวิชาการด้านกีฏวิทยา
ได้ข้อสรุปนะบอกว่าน่าจะเป็นตัวอ่อนของแมลงวันระยะที่สาม
ซึ่งวงจรชีวิตของแมลงวันเนี่ยจะเติบโตจากไข่เป็นหนอนระยะที่สามใช้เวลาทั้งหมดประมาณห้าวันด้วยกัน
แต่เนื่องจากผู้โพสต์คลิปไม่มีตัวอย่างตัวอ่อนแมลงวันที่พบมายืนยันเนี่ย
จึงไม่สามารถสรุปผลที่แท้จริงได้
จากการสอบถามผู้โพสต์นะครับก็ได้ข้อมูลมาคุณผู้ชมบอกว่า
ซื้อสินค้าในสภาพบรรจุภัณฑ์สมบูรณ์แล้วก็เปิดซองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปีหกหนึ่งเนี่ยแหละ
ซึ่งสินค้าผลิตวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกหนึ่ง รวมระยะเวลาถึงวันเปิดซองแค่ สิบแปด วัน
นักวิชาการเนี่ยจึงให้ความเห็นว่ามีโอกาสน้อยมากที่จะพบตัวอ่อนแมลงวันระยะที่สามในวันที่เปิดซอง

แล้วก็ขั้นตอนการบรรจุก็เข้มงวดมากนะครับจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพบตัวอ่อนแมลงวันในระยะที่สามที่ยังมีชีวิตในวันเปิดซอง
นอกจากนี้ยังได้มีการสุ่มตรวจสอบสวนในวันผลิต

เห็นเพราะว่าคลิปอันนี้เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันมหาศาลเลยนะ

หรือมาเข้าทีหลังคะตอนที่แบบ

นะฮะเป็นไปไม่ได้ที่พบตัวอ่อนแมลงวันในระยะที่สามทั้งที่ยังมีชีวิตในวันเปิดซอง

ว่างั้น อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดแกะมาอาจจะเป็นซากตายแล้วอาจจะอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้
แต่พอโดนความร้อนมาแล้ว
ดูแล้วอะ นับวันดูแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะมีไอ้ตัวถึงหนืดอย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้
แล้วมันมันเข้าไปอยู่ได้ยังไงถ้าสมมุติแพ็คกิ้งมาแล้วอะ
ถูกป่ะแต่โอเคทางโกแก่เขาก็พูดของเขาถูก
เขาก็บอกว่า๑๕๐องศาอันมันเป็นกรรมวิธีที่เขามีมาอยู่แล้ว

ตายสิ๑๕๐องศา๒๐นาทียังไงก็ตาย
แล้วคุณแม่คิดว่าโกแก่ทำมาจากอะไรอะ?

มันเพราะโกแก่มันทุกเม็ด

มึงออกไปข้างนอกไปไปให้รถชนหล่อนเล่นไปแองจี้

กินตั้งแต่เด็กมันเป็นถั่วโกแก่มันทุกเม็ด
ไปไปไปไป รถติดติดไปให้รถชน มึงเล่นไป เอา ก็เออก็จริงเหมือนกันเนอะ
มันทุกเม็ดเออไม่ใช่ถั่วหรอกฉันสักทางถั่วดำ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
นาน ไปค่ะ ได้มีโอกาสดูเรื่องของกระแสโซเชียลกันเนี่ยนะฮะ

เรียกได้ว่าหลายคนที่ดูแล้วเนี่ย

ใช่แฮชแท็กความสวยไม่ได้ดูที่เพศ
ในเวลาเพียงไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง

แฮชแท็กความสวยไม่ได้ดูที่เพศ

ผลักดันเรื่องของความไม่เท่าเทียมกัน
ทางเพศในสังคมผ่านทางออนไลน์วีดีโอ
เคยดูวีดีโอนี้แล้วนะโอ้ขนลุกเลยทีเดียวนะคะ
เข้าใจเลยว่าทำไมถูกใจโลกโซเชียล
เพราะว่าเนื้อหาดีมากนะคะ

ก็ได้รับพลังบวกแล้วก็อยากเป็น
คือตัวเองให้ดีที่สุดตาม
แฮชแท็กความสวยไม่ได้ดูที่เพศจริง
เนื้อหาพี่ดูเนื้อหานะ
เนื้อหาในวีดีโอเนี่ยกระตุ้นมุมมองของคนในสังคม

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะสะท้อนเรื่องราวความแข็งแกร่ง
การถูกยอมรับในสังคม
รวมไปถึงความสวยแต่นางรวยจริงนางสวยมาก
รวมไปถึงความสวยที่ไม่ถูกจำกัดด้วยเพศสภาพนะฮะ
จนคนบนโลกโซเชียลเนี่ยพากันกระหน่ำรีทวิตไม่ยั้งเลยคุณ
เราก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงร่วมกับแพนทีนนะฮะ
ที่อยากให้ทุกคนหันมามองกันที่ตัวตนจริง

เพราะว่าแฮชแท็กความสวยไม่ได้ดูที่เพศฮะ
ครับที่สำคัญนะอย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับ
ชื่อคลิปนะครับว่าความในใจของปอยตรีชดานะครับ

ปีที่ผ่านมาเป็นปีของโป๊ปเนอะ
เป็นของโป๊ปธนวัฒน์จริงละครเรื่องต่อเรื่อง
แล้วก็สร้างประวัติการของละครไทย

อายุสามสิบห้าแล้วยังมาเป็นซุปตาได้อีกเนอะ

ไม่น่าจะได้มันก็เหมาะสำหรับเด็กยี่สิบกว่าเลย
ดูสิคนเราจะมาดังตอนสามสิบห้าจริงอย่างนี้

คือหมายถึงว่าในบทบาทเขาว่าเหมาะสมแล้วว่าน่าจะอายุประมาณอย่างนี้
จริงแต่ก็ทำให้แบบว่ามันฉีกหมดได้เหมือนกันว่าสามสิบห้าแบบว่า

หมายถึงในละครพูดมันก็ต้องอายุประมาณนี้

แต่มีคนตาดีแอบเห็นแฟนคลับของเจ้าตัวเนี่ยเข้าไปขอ
ขอถ่ายรูปด้วยแต่พระเอกหนุ่มเนี่ย

จนทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่างานนี้จะเข้าข่ายซุปตาดังแล้วหญิงหรือเปล่า
ซึ่งล่าสุดคุณโป๊ปก็ออกมาเปิดใจถึงกระแสดราม่า
ว่าตัวเองทุกวันนี้มีกระแสในแง่ลบมาหาเขาตลอดเวลา
เขาบอกส่วนเรื่องถ่ายรูปเนี่ยผมเข้าใจนะ
เพราะบางครั้งผมก็ไม่บอกหรือห้ามอะไร
คือถ้าเข้ามาแล้วช่วงนั้นผมถ่ายได้ผมก็ถ่ายให้
ถ้าไม่สะดวกจริงบางทีผมกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่เช่นกินข้าวอย่างนี้
เข้าใจเลยว่ะแล้วก็เข้ามาถามคำถามแบบนี้
ผมก็พูดตรงซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องอธิบายด้วยซ้ำไปบางทีกินข้าวอยู่

เพราะว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงมันก็แล้วแต่สถานการณ์
คือถ้าเข้าใจกันก็เข้าใจครับ
อะไรที่เราทำได้แล้วก็ทำเต็มที่
แต่อะไรที่ทำไม่ได้เราก็บอก

แต่ก็เข้าใจในมุมของโป๊ปเหมือนกันเนอะ
คือบางทีแบบสมมุติไปขอถ่ายรูปคนหนึ่ง

มึงจะไปเทียบฉันไม่เคยไปดังเหมือนเขา

เคยดังในรายการไฮโซบ้านนอกไงเมื่อก่อนอะ ฉันไม่ได้มีคนมาชอบอะไรอย่างเขามีคนชอบอย่างฉันแบบมีแต่คนเกลียดเธอ จริง เพราะฉะนั้นเนี่ย คนละเรื่อง ไม่รู้ อุ้ยคนชอบคนรักมดดำเยอะนะ คุณแม่จะ แนะนำเขายังไงสมมติคุณแม่กำลังแบบ กำลังกินลูกแต่บางทีหนูเห็นคุณแม่กินลูกชิ้นอยู่เขาเข้ามาทักขอถ่ายคุณแม่จะเอาลูกชิ้น
มันก็จะมีเวลาอย่างเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้เขาบอกโอเคไม่ให้ถ่าย
แต่ถ้าสมมุติเวลาที่จะให้ถ่ายเขาก็ให้ถ่ายเต็มที่
ใช่ไหมล่ะแต่อย่างโป๊ปมันก็คงจะแบบว่าก็เข้าใจเวลาคนลุมอะคนเวลามันดังอะ
แล้วก็มีคนถามว่าไปปาร์ตี้กับนางเอกต่างช่องปุ๊กลุกฝนทิพย์
เขาบอกจริงมันก็เหมือนกับเป็นการไปร่วมกลุ่มกินข้าวนั่นแหละ
แล้วก็ฉลองวันเกิดย้อนหลังนิดหน่อย

ในกลุ่มมีแต่ดาราช่องสามแล้วก็มีน้องเขาที่เป็นดาราช่องเจ็ดแค่นั้นเอง

เขาเป็นแค่น้องสาวไม่มีโอกาสพัฒนาแน่นอน

อะไรอยู่พอคนเอามามามามาเร็วเหมือนคุณแม่ก็ welcome

ทำการแสดงเก่งกว่าพี่โป๊ปใช่ไหม โอ๊ยอีบ้า ฉันไม่ใช่กัญชัยเธอ เออ นั่นไง นั่นไง มันล่อให้มัน เออ ไม่อย่างอย่างพี่หนุ่มเขาก็เชิญเลยครับเขาไม่ทำพี่หนุ่มก็ให้ถ่าย
แต่ว่าบางทีก็มีเหมือนกันนะแล้วแต่บางครั้งเลย

ไม่รูปไม่รูปแล้วก็ยกมือไหว้ไม่รูปไม่รูปอะ

เหมือนกับลูกกุ๊บกิ๊บชื่ออะไรนะเป่าอย่างนี้
ไม่รูปไม่รูปมันฉลาดจะตาย
เอ้ามามิวนิษฐาหน่อย ไปร่วมทริป ไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้
มานี่หลังจากที่นางเอกนิวนิถาจิระยั่งยืนออกมายืนยัน
แล้วก็กำลังศึกษาดูใจหนุ่มไฮโซคนนี้อยู่
นั่นคือเซ็นเซ็นนี่ก็คือธาราพุทธคูหาเปรมกิจ
ก็ต้องเป็นแฟนเก่าของคริสหอวัง
เขาเป็นพี่น้องกับฮีมพี่น้องกันกับฮีมที่
ฮิมนี่ที่เป็นแฟนกับบีน้ำทิพย์นะคะ
ก็ได้เลิกแล้วชวนแก๊งเพื่อนเนี่ยนะคะมีทั้งหมดเลยในบีเบอร์ไปกันหมดเลยนะคะ
เซ็นเซินแล้วก็ ฮีมด้วยนะฮะก็ไปที่ภูเก็ตกันนะฮะ
แถมยังแบบว่ามีภาพคู่ด้วยนี่นะคะ
ให้ชมกันเลยเป็นครั้งแรกเลยทีเดียว
แต้วนะแต้วนัทพรเข้าไปแซวในไอจีกันเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าหวานขนาดนี้เนี่ยนะคะ
ตำแหน่งสะพ้ายเล็กอีกแล้วเหรอ?
เออก็คงจะไม่หนีไปไหน

แค่นี้ พอใจไหมอืม
อะพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ายาย่าสลัดลุคนะครับ
จากแบ๊วมีรอยสัก
เดี๋ยวกลับมากัน จริงหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมา สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพิร์ทใหม่จัดการสิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

อ้าวกลับมาตะลึงกันนะฮะกับยายาอุสยานะครับ

ทำให้แฟนคลับเนี่ยถึงกับต้องขยี้ตากันเลย
น้องยาย่านะครับสลัดลุคนะฮะ
ก็เรียกว่าไม่เหลือเขาเดิมเลยนี่นะฮะมีรอยสักเห็นไหม

นี่ไงเขาบอกโชว์ รอยสักเป็น อัคระอยู่เต็มหน้าอกนะฮะเป็นสติ๊กเกอร์มั้ย
นอกจากนี้เธอยังเจาะปากเจาะจมูก
กลายเป็นสาวพังดูร้อนแรงเห็นไหมล่ะเนี่ยนะ
คือบอกจะตกใจนะเพราะยาย่าเนี่ยได้เขียนอธิบายเอาไว้ด้วย
ลุคที่จัดเต็มแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่า
เธอบอกว่ามีอะไรใหม่สนุกให้ติดตามกันเร็วนี้
ว่าแต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยให้ไปติดตาม

บินที่เขาโฆษณาเป็นแอปแบนซิเดอร์อยู่ไง

เขามีหลายแนวไงก็มีหวานก็มีนะ
คือถ้าอันนี้เป็นท่านี้ถ้าแบบผมดูอย่างนี้แล้วให้ให้ไทยเป็นหนังผมต้องต้องไทยเป็นหนังเรื่องอะไรไหม
ลองของที่เหมือนกับเป็นมีรอยสักแล้วเล่นของเป็นอะไรอย่างนี้มีวิชาอาคมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ดูแปลกไปนะพี่หนุ่ม

ขอให้คุณมดดำช่วยแก้ข่าวหน่อยนะคะ

ฉันบอกมีคนไปด่าเขาว่าเป็นลิงอู่รัง

ฝากแจ้งว่าเรื่องที่เขาไม่ไปรับทราบข้อเก่าหา
ตามความผิดที่ออกข่าวใส่ไข่เมื่อวานนั้น
เป็นเพราะว่าไม่ได้รับหมายจาก ตำรวจ อ๋อนางไม่ได้รับหมาย
เขาได้โทรไปที่สอนอที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว
ขอฝากให้คุณมดดำช่วยชี้แจงให้ด้วยนะคะ
ชี้แจงอ๋อนางไม่ได้รับหมาย

ไม่ไปก็ต้องอ้างว่าไม่รับหมายนั่นแหละ

บางคนเขาไม่ไปเขาต้องบอกว่าไม่รับหมาย
จะบอกอ๋อ นางนั่งดูอยู่เนาะนาง นั่งดูอยู่
นั่งดูอยู่บอกว่าที่ว่าเรื่องอุรังอุตังไม่โกรธ

ฉันไม่ได้ว่านางเป็นอูรังอูตังฉันหมาย
ถึงฉันสงสารนางเวลาคนไปว่านางไป

เธอน่ะสิพูดบอกให้นางไปอยู่เป็นเก่าจริงไปไปเป็น
คนไปด่านางตอนที่นางเต้นในถ้ำกับเด็กไง
คนบอกว่าทำไมไม่กลับพาต้าสักทีนึง

วันนั้นดีฉันไม่อยู่ใช่ไหม

ก็บอกนิดนึงว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับหมาย อ๋อแล้วนางจะ

นางเป็นอาจารย์ลีน่าเนอะเธอเนาะ

แล้วคุณหมายมาแล้วคุณไม่ได้ไปหาตำรวจ
แล้วตำรวจเราบอกว่าคุณไม่ได้มาคุณจะบอกว่าไง

ป่วยป่วยส่งใบรับรองแพทย์ ก็ต้องบอกไม่ได้รับหมาย ก็ต้องบอกกันนั่นแหละ เหรอ อ๋อเหรอก็บอกป่วยใช่ไหมมีใบรับรอง
ไม่ทราบตอนนั้นฉันไม่ได้รับหมายฉันถึงไม่ได้ไป พอได้รับปั๊บก็ไป ไม่รู้แหละ

ขึ้นศาลก็บ่อยแจ้งความก็บ่อย เมื่อก่อนรักกันเถอะ ไม่ค่อยละ เขารักกันไหมลีน่าจังกับพจน์อานนท์รักกันไหม เมื่อก่อนรักกันนะ เคยเล่นละครด้วยกัน

ลีน่าจะไปตีกับโซเฟียล่าไงเธอ

มีประเด็นเกี่ยวกับเพจด่าหนังเนี่ย

พจน์อานนท์เนี่ยก็ได้เดินทางไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยี

นี่เรียนพี่นักข่าว

เรียนพี่นักข่าวคราวที่แล้ว

คราวที่แล้วไม่ได้เว้นวักไง
เรียนพี่นักข่าวคราวที่แล้วเนี่ยนะ
ที่ไปปอทตอนนั้นได้ข้อมูลมาแล้ว
พวกเขาเป็นใครชื่อที่อยู่จริง

ต่อไปต่อไปก็จะยื่นฟ้องศาลและยื่นฟ้องเรียบร้อยแล้วเข้าใจนะ

ไม่พูดเยอะเจ็บคอนางเขียนข้างล่างใช่ไหมไม่พูดเยอะเจ็บคอก็ต้องไปหายากินซะ
นางดำเนินคดีกับเพจด่าหนังเอาผิดในคดีอาญาเนี่ย
หมินประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็ความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์

โดยสารจะพิจารณาคดีทั้งสองฝ่ายในวันที่หนึ่งตุลาคม
คุณพจน์อานนท์ได้เผยว่าเรื่องนี้
ก็เผยทั้งหมดผ่านเฟซบุ๊คเลยพี่นักข่าวที่พี่บอกนั่นแหละ
ล่าสุดหนังของนางมีไหม?

ทำไม ไม่เห็นได้ยินเลยเลย

ไม่เจ๊งตุ๊ตู่กู้ชาติเข้าทุน
แต่ก่อนหน้านี้ก็โกยเถอะโยมอยู่

ยังมีเวลาอยู่มาข่าวอันนี้ดีกว่า
นะคะ ก็คงจะจำได้เอมมี่ เอมมี่นี่คือเอมมี่อมรวรรณนะคะ ที่มีหน้าอกใหญ่มาก นางก็ไปเอาออกแล้วนางบอกนางไปเอาออกยัง จำได้ ทำไม นางจะเอาออก

สุดนี่ค่ะนางบอกว่านางจะไปทุบหน้าใหม่หมดเลยจะไปเกาหลีใต้จะไปทุบหน้าใหม่หมด เลยเออ อันนี้ อะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนไหมฟังก่อนไหมเพราะไปคุยกับนางมา ฟังก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยสรุป เหรอสมองทุบด้วยหรือเปล่า ต้องทุบสมองด้วยนะอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คืออย่างนี้เราก็ถามบอกว่าจะเป็นโมหน้าใหม่เหรอ
นางก็บอกว่าค่ะคนเราเนี่ยพอเวลาพอมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
เอมมี่เนี่ยนะคะก็ทำให้มันใหญ่ซะเลย
เล่นใหญ่ค่ะทำจริงค่ะ เลยก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนหน้าค่ะ อืม
เพราะว่าหน้าเราเนี่ยมีมาสามสิบกว่าปีแล้วแล้วไงวะ
ก็เลยแก่ไงพอแก่มันรู้สึกมันมีการหย่อนยานใช่ไหม
พอหย่อนยานนี้นะก็ยังอยากจะไปเติมให้มันเต็มขึ้น
คือแก้ไขข้อบกพร่องที่มันมีอยู่
พออายุมากหน้าแก่ปั๊บนะเราก็อยากหน้าเด็ก
ก็เลยสักครั้งหนึ่งในชีวิตเอ๊ะฉันถามคำหนึ่งหล่อนไม่เคยหน้าเด็กมาก่อนเหรอวะ
น่าจะอายุยี่สิบมาก่อนไหม ใช่สิ
นี่นางบอกว่าอยากจะทำครั้งหนึ่งในชีวิตให้หน้าเด็ก

อาจจะเหมือนพี่ม้าไงทำให้หน้าเด็ก

ไม่ ตบปาก ไม่ใช่ ของฉันทำเพื่อจะให้มันมีงานทำต่อไป

บอกว่าทำไมเธอถึงได้ต้องทำทำขนาดนี้แต่แบบว่ามีไอดอล
เพราะว่าอยากมีหน้าเหมือนชมพู่อารยา

เพราะว่าชอบพี่ชมพู่เขาตั้งแต่เด็กแล้ว
ที่ชอบเพราะว่าเขามีความประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมาก
ไม่ว่าจะเรื่องของคู่ครองไม่ว่าจะเรื่องของความรัก

เราก็เลยอยากตั้งเขาเป็นพี่เขาเป็นไอดอล

มาคุยกับหนูว่าจะเอาหน้าอกออกสักพัก

อีบ้าเป็นไบโพล่าเหรอหนูด่าอย่างนี้เลยนะ

หนูรอยหยักสมองหนูไปให้หมอก็กรีดกรีดกรีดด้วย

เพราะเดี๋ยวหล่อนแบบว่าเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหุ่นเลาะ

ค่ะ